ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสะสมในประเทศไทยกันบ้าง
ตอนนี้คืออาจารย์หมอหลายท่านเขาเป็นห่วง

กราฟมันจะขึ้นแล้วก็ชันขึ้นทันที
หรือว่าอยากเห็นเป็นแบบของญี่ปุ่นหรือฮ่องกง

ผู้ป่วยค่อยเพิ่มขึ้นแต่มันก็จะหยุดได้
เขาบอกกลัวกลัวมันเป็นแบบชัน
ดังนั้นมาตรการต่างเขาบอกขอให้ประชาชนเชื่อฟัง

ถูกต้องค่ะก็หนึ่งในมาตรการนั้นก็คือ

แต่พูดถึงตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อบ้านเราสองวัน
นี่คือเป็นหลักร้อยมาสองวันแล้วนะคะ
อย่างวันนี้จำนวนยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองราย
คุณผู้ชมใน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายเนี่ยมันกลายเป็นว่ามี เก้าสิบสอง ราย
ที่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะติดมาจากไหน

ถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้มันเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อย

โดยกระทรวงสาธารณสุขก็พบผู้ป่วยโควิด
ในวันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายนะคะ
ก็จะแบ่งตามหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิม ยี่สิบ ราย ครับ
รายนี้แบ่งออกมาเป็นผู้ป่วยที่มาจากสนามมวย
รายก็สนามมวยมีไปที่นนทบุรีนครปฐมแล้วก็อุบลนะคะ
กลุ่มนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงนักมวยแล้วก็เป็นผู้ชม
อันนี้ลายแรกสำหรับกลุ่มหนึ่งนะ
ส่วนกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยจากการสังสรรค์
แล้วก็ไปทำงานกับชาวต่างชาติเนี่ยคือก็จะมี สิบหก ราย
ดังนั้นสี่บวกสิบหกจะกลายเป็นกลุ่มที่
หนึ่งค่ะคือกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิมรวมเป็น ยี่สิบ ราย
ใช่ครับส่วนกลุ่มที่สองถือว่าเป็นผู้ป่วยรายใหม่
ผู้ป่วยลายใหม่ก็จะแบ่งลายออกเป็น หนึ่ง ที่กลับจากต่างประเทศ
เป็นชาวต่างชาติ สี่ รายนะครับเป็นชาวไทย สอง ราย
นี่กลับมาจากปลอยเป็ดแล้วก็ลายที่สองในกลุ่มที่สองเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นคนที่ทำงานอาศัยในสถานที่แออัด
เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หก ราย
เป็นพนักงานผับบาร์ดีเจในผับ
ขับรถรับส่งอยู่ในภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่แล้วก็สุราธานี
แล้วก็ลายที่สามสำหรับผู้ป่วยรายใหม่
ก็คือผู้ที่รอสอบสวนโรคอีกจำนวน เก้าสิบสอง ราย
กลุ่มนี้น่าให้ความสำคัญเพราะว่าถ้าไม่ทราบที่มาที่ไป
หรือว่าไม่รู้แหล่งต้นกำเนิดของโรค
ว่าเขาไปติดเชื้อมาจากไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมยอดสะสมผู้ป่วยในไทยณตอนนี้เนี่ยนะคะ
รวมแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย แต่เราก็ต้องรายงานนะคะ
สำหรับคนที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้วมี ห้าสิบสอง ราย
แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมี หกร้อยหกสิบแปด ราย
จำนวนนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยอาการหนักอาการวิกฤต
ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยเจ็ดรายนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งราย
นี่คือยอดรวมของณตอนนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะคะ
เรื่องนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกว่ามีแนวโน้มที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในต่างจังหวัดจะมีมากขึ้น
ก็มาจากการย้ายถิ่นฐานของประชากรที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
ทั้งก่อนแล้วก็หลังที่มีการประกาศให้ปิดสถานที่บางแห่งในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งโฆษกระทรวงสาธารณสุขขอให้ทุกคนที่เดินทางกลับบ้าน
จะต้องไปรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด รวมถึงพอไปถึงปั๊บเนี่ย ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้ไปเจอปู่ย่าตายายอย่าพึ่งนะคะ
จะต้องกักตัวเองในบ้านอย่างเคร่งครัด สิบสี่ วัน
เพราะว่าไม่อยากให้กลายเป็นคนที่มาจากกรุงเทพเป็นคนไปแพร่เชื้อ

แล้วก็ยังคงแจ้งเจ้าหน้าที่ได้หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสี่สองสองนะฮะ
ของกรมควบคุมโรคนะครับแล้วเขาบอกว่า
ในเมื่อทางการไม่สามารถที่จะระงับการเดินทางกลับภูมิลำเนาของกลุ่มนี้ได้
ก็ขอให้ท่านนั้นดูแลตัวเอง
แล้วก็โฆษกขอความร่วมมือด้วยนะคะว่าถ้าเกิดประชาชนไม่ได้มีอาการ
ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ควรที่จะขอเข้ารับการตรวจเชื้อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีคนมาขอรับการตรวจเชื้อมากกว่า สามหมื่น สามหมื่น ตัวอย่าง
แต่ก็อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังจริงประมาณหนึ่งหมื่นรายเท่านั้นเอง
แล้วในจำนวนนี้ไปตรวจพบเชื้อจริงสี่ร้อยรายค่ะ
คิดเป็นสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนอีกสองหมื่นรายเนี่ย
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาตรวจเลย
เพราะอย่างที่บอกมันเป็นการเพิ่มภาระงานให้กับทีมแพทย์
แล้วสิ่งสำคัญตัวน้ำยาตรวจเชื้อคุณสืบสกุล
บางพื้นที่บางจุดที่รับตรวจเนี่ย
บอกว่าขอรับงดรับตรวจชั่วคราวเพราะว่าน้ำยาหมด ครับ
เรื่องนี้ค่ะรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
อย่างนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์บอกว่า
มีสถิติที่เป็นวิทยาศาสตร์ระบุนะคะ
ว่าถ้าประเทศใดที่มีจำนวนผู้ป่วยมากกว่า หนึ่งร้อย รายเนี่ย
กราฟผู้ป่วยจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกประเทศ
ก็เช่นเดียวกับกลุ่มประเทศพวกยุโรปอย่างอิตาลี

ก็การพุ่งขึ้นจะทำให้ระบบสาธารณสุข

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ส่วนญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์ตัวเลขพุ่งขึ้น
แต่ว่าสุดท้ายมันก็ถูกเบนออกไปอย่างรวดเร็ว
เพราะมาตรการการเก็บตัวของคนในประเทศนั้น

ว่าเขาก็ให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐ
เขาก็มีระเบียบวินัยนะดังที่บอกไปว่านักวิชาการเขาห่วงว่า
กราฟผู้ติดเชื้อจะพุ่งชันหรือว่าจะเป็นแนวราบนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือช่วงเวลาทองเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ปฏิบัติตัวให้มีวินัยอย่างเคร่งครัด
การที่จะอยู่บ้านเพื่อเป็นการระงับการแพร่เชื้อ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยกราฟของบ้านเราเราอาจจะเห็นตามยุโรป
อิตาลีแบบที่เราไม่อยากเห็น

คุณผู้ชมครับไปดูการเดินทางกลับภูมิลำเนา
การเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครที่หมอชิดสองเมื่อวาน

รายงานตัวเลขผู้เดินทางไปต่างจังหวัดประมาณสัก แปดหมื่น เก้าหมื่น คนนะครับ
แต่ว่าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจในช่วงครึ่งวันเช้า
ปรากฏว่ามีคนมาใช้บริการไม่มากนักนะครับ

จะมีประชาชนเข้าใช้บริการไม่เกิน ห้าหมื่น คนนะครับ
โดยบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะครับ
ช่วงครึ่งวันแรกเห็นได้ชัดเลยว่า
มีประชาชนเข้ามาใช้บริการบางตากว่าเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้โอ้โหแออัดไปหมดเลย

คือเมื่อวานนี้ที่ไปกันเยอะเนี่ยนะครับ
หลังจากที่กรุงเทพมนครได้ประกาศปิดจุดสำคัญ
ย่านการค้าในพื้นที่กรุงเทพมนคร

คือกระทรวงมหาทัยประกาศเตรียมปิดด่านพรมแดน
ถาวร สิบแปด จุดในวันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม
ทำให้การเดินทางก็เดินทางกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
แรงงานนอกระบบแรงงานต่างด้าวเขาก็เดินทางกันเมื่อวานนะทั้งวัน
กระทั่งค่ำคืนเมื่อวานแล้วก็ไปถึงที่ต่างจังหวัดช่วงเช้า
เพื่อจะเดินทางออกนอกประเทศกัน
วันนี้นะครับที่ช่องขายตั๋วอย่างกรุงเทพเวียงจันทร์
กรุงเทพพนมเปญยุติการขายตั๋วแล้วนะจนกว่าจะมีการประกาศเปิดด่านชายแดนอีกครั้ง
ขณะที่กลุ่มแรงงานต่างชาติกลุ่มหนึ่งนะครับก็บอกกับทีมข่าวบอกว่า
ปกติแล้วทำงานอยู่ที่ร้านอาหารซีฟู้ดแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละครับ
ได้ค่าจ้างวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่พอร้านปิด ยี่สิบสอง วัน ทีนี้ทำยังไงดี
ค่าจ้างก็ไม่ได้เงินจะกินจะใช้ก็ไม่มีก็ชวนเพื่อนอีกห้าคน
ตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่ประเทศลาวเพราะว่ามันขาดรายได้
โควิดก็กลัวแต่ ก็ไม่กลัวแต่ก็ไม่มีเงินจะกิน กลัวอะไรดีกว่ากันเออเขาก็คิดหนักเหมือนกันนะ ค่ะ อืมค่ะ
ด้านของนายจีรศักดิ์เยาวัชกุลเยาวัฒสกุลนะฮะกรรมการผู้จัดการ
ใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศก็เปิดเผยนะครับว่าคาดว่าวันนี้
จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการที่สถานีขนส่งหมอชิดประมาณ สามหมื่น คน
ไม่เกิน ห้าหมื่น คน ก็จะลดลงจากเมื่อวานนี้ยอดเมื่อวานนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน คน
ก็เลยมั่นใจนะครับว่าวันนี้มีรถบขศเพียงพออย่างแน่นอน
สำหรับมาตรการความปลอดภัยที่สถานีขนส่งหมอชิดนะครับก็มีการตั้งจุดคัดกรอง
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายอย่างเข้มงวดมีบริการเจลแอลกอฮอลล้างมือ
พร้อมกำหนดที่นั่งในอาคารให้มีการเว้นระยะห่าง
รวมทั้งรถบขศทุกคันมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อ
ขอให้ประชาชนมั่นใจได้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะจากบขศเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู
ที่บริเวณด่านพรมแดนนะคะก็เป็นจุดที่ด่านแม่สอด
ที่จังหวัดตากนั่นเองแรงงานพม่าเนี่ยคุณสุดสกุลมา
กันแบบเป็นพันคนเลยค่ะแล้วมันล้นทะลักมาก
จนเจ้าหน้าที่ต้องมีมติผ่อนผันให้เปิดด่านชั่วคราว
เป็นการระบายแรงงานที่ตกค้างให้กลับประเทศให้หมด
ในวันนี้เท่านั้นนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเลยค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าแรงงานพม่าเนี่ย สามพัน กว่าคน
รอยืนออกันอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้าสำนักงาน
ด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วบางคนเนี่ยนะ
เขามารอตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ทำให้ถนนทางเข้าด่านก็เต็มไปด้วยแรงงานพม่า
แล้วก็มีรถบัสเพียบเลยที่มาส่งแรงงาน
การจราจรติดขัดไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะเขาก็มีการมาระดมกำลังกัน
มากันเป็นร้อยนายเลยนะคะเพื่อดูแลความเรียบร้อย
มาช่วยจัดระเบียบซึ่งก็มีการประสานกับ
นายอันสิทธิ์สัมพันธรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
ให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการส่งคนกลับประเทศ
ซึ่งก็จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดตากแล้วก็มีมติผ่อนผันเป็นการเปิดด่าน
ชั่วคราวเป็นการระบายแรงงานที่ตกค้างเนี่ย
กลับประเทศให้หมดแล้วก็ให้เงื่อนไขด้วยว่า
จะต้องภายในวันนี้เท่านั้น พรุ่งนี้เนี่ยจะไม่มี
มติผ่อนผันเปิดด่านชั่วคราวอีกแล้วนะคะครับ
ไปดูสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวร
บ้านคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วนะครับ
นายด่านสุรกากรอรัญญประเทศก็นำกำลังมารักษา
ความสงบเรียบร้อยบริเวณทางแยกเข้าตลาดโรงเกลือ
หลังพบว่ามีแรงงานชาวกัมพูชากว่า สามร้อย คน
พร้อมกระเป๋าสัมภาระทยอยเดินทางมาที่นี่
เพื่อจะขอข้ามด่านพรมแดนไปประเทศกัมพูชานะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อธิบายบอกว่าด่านพรมแดนได้ถูกสั่งปิดแล้ว
ห้ามมีการเข้าออกขอให้แรงงานเดินทางกลับที่ทำงานเดิม
แต่แรงงานกลุ่มนี้บอกจะเดินทางกลับไปไหน
คือเมื่อวานที่เขาเดินทางออกจากกรุงเทพมนครแล้วก็จะกลับประเทศของเขาเนี่ย
เขาก็บอกว่าไปตายเอาดาบหน้าเหมือนกันนะคุณนะ
เขาบอกไม่รู้จะไปทันว่าด่านปิดด่านยังไม่ปิดหรือเปล่า
แต่ก็ขอไปไว้ก่อนสุดท้ายก็ไปออกันอยู่ตามด่านตรงนี้นะฮะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ในจุดนี้ก็บอกว่าก็ไม่สามารถที่จะเปิดด่านตรงนี้ได้
ส่วนแรงงานเองก็บอกว่าไม่สามารถเดินทางกลับสารที่ทำงานเดิมได้เช่นเดียวกัน
เนื่องจากที่ทำงานก็ปิดหนีโควิด สิบเก้า
แล้วก็ต้องการจะเดินทางกลับบ้านเกิดเท่านั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้
จึงต้องคอยควบคุมดูแลให้แรงงานอยู่ในวงจำกัดบริเวณหน้าด่านพรมแดนคลองลึก
พร้อมกับรายงานด่วนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้วทราบ
เพื่อประสานไปยังกระทรวงมหาดไทยในการหาทางออกเป็นการด่วนนะฮะ
ตอนนี้ทั้งวันคงจะหาทางออกกันในเรื่องของแรงงานต่างชาติ
ใช่ค่ะดูแรงงานพม่าไปแล้วดูแรงงานกัมพูชาไปแล้ว
แรงงานชาวลาวบ้างละกันค่ะคุณผู้ชม
ที่อุบลราชธานีนะคะอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติแห่งที่
ที่ตำบลขามใหญ่เนี่ยมีแรงงานชาวลาวมากัน สองพัน กว่าคน
ก็ทยอยเดินทางกลับบ้านผ่านด่านถาวรที่ช่องเม็ก
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคัดกรองแล้วก็คอยวัดไข้เบื้องต้น
ซึ่งคณะกรรมการจังหวัดบอกว่าจะยืดหยุ่น
เปิดด่านให้ชาวลาวเดินทางผ่านด่านถาวรช่องเม็ก
ได้เป็นกรณีพิเศษนะคะ
นะครับ คุณผู้ชมครับท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านร่วมมือป้องกันแม้แต่งานบุญเองกระทั่งถึงงานศพเอง
เขาก็มีมาตรการป้องกันนะครับงานบุญหรือว่าวัดวาต่าง
หรือว่าสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอตัวเลขอะไรกันเนี่ย
บางที่ปิดแล้ววันนี้นะคำชโนธปิดแล้ววันนี้นะฮะ
ส่วนงานนี้นะครับมีทั้งงานบุญแล้วก็งานศพ

ใช่ฮะบรรยากาศที่วัดเขื่อนขันตำบลอรัญยิก
อำเภอเมืองพิศนุโลกผู้เท่าผู้แก่ที่ไปทำบุญที่วัด
เมื่อเช้านี้ก็ต้องผ่านการตรวจวัดไข้ตรวจคัดกรองแบบรายคน
หากใครมีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาก็ให้กลับบ้าน
ไม่ให้เข้าไปในสาราหรือไม่ก็ต้องให้ทางญาติเนี่ยนะฮะ
พาไปหาหมอไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับว่ามีไข้หรือเปล่า
แล้วก็จะเข้าสู่มาตรการการกักตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อกจากนี้ทางวัดทางสาราก็มีการเตรียมเจลแอลกอฮอล
ให้ทุกคนไว้ล้างมือด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันกับที่วัดศรีสุธาบราม
หรือว่าวัดโคกมะตูมอำเภอเมืองพิศนุโลก
วันนี้วันพระก็มีคนไปทำบุญกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เท่าผู้แก่ครับ

ทางวัดก็เตรียมเจลแอลกอฮอลล้างมือวางไว้บริการ
ที่หน้าประตูเข้าสาราทั้งสองด้านนะครับ
เหมือนกับวัดราชบุรณะ
ทางวัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้ญาติโยมล้างมือ
บางคนที่ไม่อยากไปวัดเพราะกลัวว่าจะแออัด
ซึ่งบรรยากาศเช้านี้ก็มีพระสงฆ์สวมหน้ากากอนามัย
ก็เป็นงานบุญเป็นบรรยากาศการทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูมาตรการการป้องกันโควิดของชาวบ้านที่ราชบุรีนี่เป็นงานศพค่ะคุณผู้ชมค่ะครับ ครับ
เมื่อวานนี้ในงานศพของนายวิทูลเทพแก้วอายุ หกสิบห้า ปี
ญาติก็มีการตั้งศพเอาไว้ที่บ้านที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
เจ้าภาพเขาติดต่อให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

จุดลงทะเบียนผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่
แล้วเป็นจุดคัดกรองเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า
คือคนที่จะมาร่วมงานศพทุกคนเนี่ย
แม้กระทั่งพระที่จะเข้าไปสวดศพต้องมีการตรวจวัดไข้ก่อน
พอตรวจเสร็จปั๊บอุณหภูมิไม่ถึง สามสิบเจ็ด
หลังจากนั้นกดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนที่จะเข้าไปในงาน

ถูกต้องเมื่อกี้ไงที่บอกว่าแบบมีทั้งผู้ที่มาจากนอกพื้นที่

ทีนี้พอตรวจไข้เรียบร้อยแล้วเอากดแอลกอฮอลเรียบร้อยแล้ว
ล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปถึงเนี่ยนะ
เจ้าภาพเขาจัดเก้าอี้สำหรับแขกที่จะมานั่งฟังพระสวดเนี่ย
เก้าอี้จะห่างกันมากกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชมประมาณเมตรหนึ่ง
เพื่อให้ทุกคนรักษาระยะห่าง
มีระยะห่างทางสังคมไม่อยู่ใกล้กันมากเกินไป
อันนี้ก็เป็นตามมาตรการที่รัฐบาลรณรงค์นะคะ
เช่นเดียวกับงานชาปนกิจศพนะครับ
ยุคโควิด สิบเก้า นี่ที่วัดบ้านน้อยหนองว่า
ตำบลสำโรงใหม่อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำ
เป็นงานชาปนกิจศพนายเบ้างาหอมอายุ เจ็ดสิบหก ปี
ญาติญาติก็มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามระเบียบ
ว่าราชการจังหวัดอย่างเข้มงวดนะครับ
เก้าอี้สำหรับแขกแบบเว้นระยะห่างกันสองเมตร
ส่วนการขึ้นวางดอกไม้จันทร์จัดเป็นแถวเหมือนเดิมแล้วครับ
แต่ว่าในแถวต้องเว้นระยะห่างกันสองเมตรเหมือนกัน
ออขึ้นไปบนเมนแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ
มีเจลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับล้างมือ
และให้แขกที่ไปร่วมงานสวมหน้ากากอนามัยทุกคน
อกจากนี้ยังให้แขกทุกคนที่มาร่วมงาน
ลงทะเบียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้ด้วย
เพราะหากพบคนติดเชื้อในภายหลังคนเจ็บคนป่วย
เจ็บป่วยได้ไข้อะไรอย่างนี้ก็จะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคุณนะ
โดยเฉพาะแจ้งผู้นำชุมชนให้ได้รับทราบ
แล้วก็จะต้องให้คนในชุมชนนั้นกักตัวดูแลตัวเองสังเกตอาการตัวเอง
แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหานะครับมาตรการต่าง
ก็ทุกคนให้ความร่วมมืองานชาปนกิจศพก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อย
ตามขั้นตอนทางศาสนาแล้วก็ยังอยู่ในระเบียบปฏิบัติ
ในการควบคุมและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ